จำคุณป้าท่านหนึ่งได้ใช่ไหมที่เอามีดเนี่ยไปไล่ฟันถามหานายกอบตที่อบตน้ำชา
เอาเงินลูกฉันไปหมื่นนึงเรื่องของค่าบวชอะไรต่าง
สุดท้ายผิดอบต ไปผิดอบต.

โอ้ นี่มันเป็นตลกร้ายมากนะ ขอโทษเมื่อกี้ผมหลุดออกมาเลย ไปดู จริงๆครับ ไปดูภาพที่เกิดขึ้นก่อน
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้ อันนี้คืออบตน้ำฉ่ำอะไปดูฮะ ค่ะ
เนี่ยคือประเด็นคือป้าเนี่ยบอกว่าลูกเนี่ยมาขอเงินเอาไปจ่ายอบตคิดค่าบงค่าบวชเป็นหมื่นป้าก็เอาลูกเงินท่านคืนมานั่นนี่นั่นนี่นะ
นี่ช่างภาพผมยังหัวเราะไม่เลิกเลยเนี่ย อันนี้คืออบตน้ำชำอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบโมงของวันที่ สิบเจ็ด
พอใจทำไมมาเรียกอะไรเงินลูกชายฉันไปหมื่นนึงค่าบงค่าบวชอะไรเอาเงินคืนมาถามหานายกอบตเอาเงินคืนมาเดี๋ยวนี้
พอนายกไม่อยู่เธอก็ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ภาพที่เห็นนะเอามือหักทงใช่ไหม
มีดฟันทงทำลายทรัพย์สินหักทงชาติอาเซียน
ที่อยู่หน้าอบตเสียหายกันไปเสร็จสับ
สมอารมณ์หมายคุณป้าก็ขับรถออกไป
ล่าสุดนักข่าวเราไปถามท่านประหลัดอบตน้ำฉ่ำนะ

เขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุนะคุณผู้ชม
ตัวท่านประหลัดกับนายกอบตนั้นไม่อยู่หรอกนะ
แต่ถามจากคนที่อยู่เนี่ยเขาบอกว่าป้าลาเนี่ย
ป้าลาเขาเป็นชาวบ้านหมู่สิบบุกเข้าไปโวยวาย
ใจความที่จับได้คือเหมือนอบตไปหลอกเงินลูกชายเขาหมื่นนึง

ต้องการจะเอาเงินคืนถ้าไม่คืนก็ทำลายข้าวของเสียหายไปหลายรายการ
หลังเกิดเหตุการณ์ปุ๊บสามีกับลูกชายป้ามา
บอกว่าอ๋อขอโทษแล้วกันนะเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดทั้งมวลให้แล้วกัน

ไม่ควรถือสาคือป้าแกมีอาการป่วยทางจิตอยู่ด้วย
อ่าแล้วก็ไม่ได้ทานยาอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุการณ์เนี่ย อะเล่าให้ฟังแบบนี้
ลูกชายป้าเนี่ยไปขอเงินป้าแม่ขอเงินหมื่นนึง
เดี๋ยวผมจะบวชให้นะป้าก็เครียด
จะเอาเงินจากไหนหรืออบตมาหลอกลูกชายฉันนะ
เอาเงินต้องหมื่นนึงบวชอะไรเป็นหมื่นเลย
ก็เลยโมโหก็เลยถือมีดพระเข้าไปทวงเงิน
ที่อบตน้ำชำแต่อบตน้ำชำไม่ได้มีโครงการนี้
มันคืออบตอื่นแต่คุณป้ามาผิดอบต.
ไปฟังเสียงท่านประหลัดอบตน้ำชำครับ
เขาพูดเองเออเองว่าทางอบตเนี่ยเป็นเหมือนกับมาหลอกลวงเอาเงินลูกลูกชายแกเพื่อจะไปเข้า
ไปบวชไปเป็นการเรียรายเงินหนึ่งหมื่นบาท
เพื่อจะเอาไปบวชแต่ทางในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ทางอบตน้ำจำไม่มีโครงการในลักษณะเช่นนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นจากที่อื่น ซึ่งเจ้าตัวทางสามีเองก็ยอมรับว่า
ให้เงินลูกไปจริง ก็น่าจะหยิบเงินในกระเป๋ากันนาง

แต่ทีนี้เงินหายไปหมื่นนึงแกก็เลยเครียดนะครับ

แกก็เลยตามมาเอาจะเอาเงินคืน

ตอนน้ำชำนะฮะชาวบ้านก็บอกว่าป้าเข้าใจผิด
สุดท้ายไปผิดอบตนะครับ
แต่ผมมองเรื่องนี้ประเด็นอยู่ที่ลูกหลานต้องดูแลให้ดีนะ

ยิ่งถ้าท่านมีอาการทางประสาทหรือว่าทางจิตเวชเนี่ยนะฮะอย่าให้ขาดยานะครับไอ้ครั้งนี้ดีไม่ได้ไปทำใครเขาเจ็บ เดี๋ยวไปทำใครเขาเจ็บหรือมากกว่านั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเดือดร้อนหนักกว่า อ่า ครับ